เหตุอุกอาจครับที่สมุทรปราการครับบ้านนี้ลูกชายบ้านนี้กำลังมี
อนาคตไกลเพราะว่าเป็นสถาปนิกนะครับกำลังนั่งดูบอลกับเพื่อนปรากฏว่า
คนร้ายมากันสองคนสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าแล้วยิงอุกอาจครับ

นี่เป็นภาพหลักฐานนะครับตอนที่วินาทีคนร้ายมาถึงปุ๊บแล้ว
ก็ยิงระยะเผาขนเลยฮะคือผู้ตายก็สะดุ้งด้วยเจ็บด้วยนะ
พยายามที่จะวิ่งหนีตายนะฮะ แล้วก็จะมีรอยคราบเลือดจาก
บริเวณด้านหน้าเข้าไปด้านในบ้านทีนี้มันมีวงจรปิด วง
จรปิดที่จะเห็นว่าคนร้ายขี่ออกมาจากในซอยหลังจากนั้น
เขาก็เลี้ยวก่อนที่จะผ่านมาที่หน้าบ้านของคนที่ถูกยิงแล้ว
ก็หลบหนีไป เหล่านี้เป็นภาพเหตุการณ์และหลักฐานทั้งหมดเลย
ครับช่วงประมาณสักสี่ทุ่มคืนที่ผ่านมามาแล้วครับ เห็นไหมฮะ
เริ่มแตะแตะเบรกเสร็จปั๊บคนซ้อนท้ายลงมาแล้วก่อเหตุยิงแล้วไป
นะครับคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกเมื่อคืนที่
ผ่านมาครับคนร้ายสองคนสวมหมวกกันน็อกเต็มใบใส่เสื้อคลุมแขน
ยาวนะครับพากันมา หลังจากนั้นพอยิงในเต๋ออายุยี่สิบแปดซึ่ง
เป็นสถาปนิก กระสุนเนี่ยเจาะเข้าไปที่หน้าท้องสองนัดหลังอีก
นัด คนในบ้าน ครอบครัวชาวบ้านช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ แล้วก็
พาตัวส่งโรงพยาบาลในระหว่างทางตอนนั้นเนี่ยพี่ชายมา
พูดกับพี่ว่ายังไงรู้ไหมฮะคุณมิ้นคุณผู้ชม ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ค่ะ
แล้วเขาก็จากไปต่อหน้าพี่ชายบนตักแม่ครับระหว่างที่พยายาม
หลานนั่งดูบอลอยู่กับเพื่อนอยู่หน้าบ้านนั่นแหละแล้วจู่คนร้ายมันขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วมันก็ยิงเลย ก่อนหน้าที่มันจะขี่มายิงเนี่ยเหมือนมันวนดูอยู่แล้วสองรอบ
กะว่าเอาให้แม่น นี่นะฮะ เห็นว่าขี่รถเข้ามาจากซอยหนึ่ง วนดูก่อนที่จะก่อเหตุการณ์
ในขณะที่พี่ชายผู้ตายบอกว่าบ้านของเขากับบ้านที่น้องโดนยิงเนี่ย
อยู่ไม่ไกลกันมากคือแยกกันอยู่คนละหลัง พอได้ยินเสียงปืนแล้วมีคนตะโกนบอกว่า
น้องโดนยิงเต๋อโดนยิงเขารีบวิ่งออกมาเลยครับแล้วเห็นมอเตอร์ไซค์คนร้าย
กำลังจะผ่านไปเขาจะไปกระโดดถีบกะว่าเอาให้รถล้มแล้วจะได้จับตัวให้ได้
ค่ะ ปรากฏว่าไม่โดนฮะรถขี่หนีไปได้ครับ แล้วพยายามจะบิดมอเตอร์ไซค์ไล่ตาม
แต่ก็ไม่ทันพี่ชายบอกเลยให้สัมภาษณ์ไปก็ร้องไห้แบบนี้ฮะอุกอาจเกินไป
แล้วที่ผ่านมาน้องผมไม่เคยมีเรื่องกับใครขอให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด

ตอนนั้นน้องรู้ไหมว่าน้องโดนยิงกี่นัด สี่ห้านัด
เข้าลำตัวเราหมดเลยอะ เข้าตัวหมดเลย
น้องเคยมีปัญหามีเรื่องโกรธเคืองอะไรใครไหม น้องผมไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลยครับ ถามคนแถวบ้านได้น้องผมเป็นคนเงียบๆขอฝากพี่ตำรวจด้วยครับพ่อแม่ผมใจสลายหมดแล้วครับ เราเห็นภาพตอนที่
อุ้มน้องอยู่ในตักนะ ผมเห็นหมดครับมันมันบีบใจพี่มันโคตรบีบใจเลยน้องตายต่อหน้าคนตายต่อหน้า บีบใจมากผมไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้เลย เสียใจด้วยนะครับ

เรื่องไปคุยกับแม่ของผู้ตายครับคุณแม่ซาซิมา
ก็เล่าให้ฟังแม่บอกว่าแม่มีลูกสองคนเป็นลูกชายทั้งคู่
เป็นคนเล็กก็คือคนที่โดนยิง แล้วคนเมื่อกี้คุณเอกสินนั่น
เป็นลูกคนโตนะครับ เต๋อเนี่ยทำงานเป็นสถาปนิกที่โรงงานในพื้นที่
แล้วก็เป็นคนดีมาตลอดเมื่อวานช่วงหัวค่ำแม่อยู่ในบ้าน
เต๋อดูบอลกับเพื่อนอยู่หน้าบ้าน แล้ววงจรปิดก็จะเห็นว่านิน
คือคนที่นอนอยู่ที่เปรย์ฮะเสื้อน้ำเงิน แล้วอาทิตย์นั่งอยู่ที่โต๊ะติดกับประตู
เต๋อเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างเพื่อนสองคนคนร้ายบุกมายิงแล้วพอสิ้นเสียงปืน
แม่ได้ยินเสียงลูกชายบอกว่าแม่ช่วยเต๋อด้วย รีบวิ่งออกไปดูครับ
ภาพที่แม่เห็นก็คือลูกล้มตัวนอนกับพื้นแล้วเลือดท่วมเลย
แล้วก็มีรอยคราบเลือดตั้งแต่ช่วงหน้าบ้านเข้ามาด้านใน
ตอนที่กู้ภัยปั๊มหัวใจลูกคือแม่ก็อยู่กับลูกตลอด
ลูกหมดสติในอ้อมกอดของแม่ แม่ก็ มั่นใจว่า วินาที นั้นแหละแล้วลองแม่ไปฆ่าเขาอะ จะเป็นยังไงอะแม่ก็อยากฆ่าเหมือนกันนะ
เป็นลมหายใจสุดท้ายของลูกเต๋อของแม่ครับ
ตายในอกเลยตายในอ้อมกอดแม่เลยตายคาที่เลย
ไม่ได้ไปรักษาอะไรเลย แต่ได้ยินแต่บอกแม่ช่วยเต๋อหน่อย

พอไปโรงพยาบาล หมอก็บอกเลยว่า
ผ่าก็ตายไม่ผ่าก็ตายให้คุณแม่ทำใจว่าจะทำยังไง
ที่แรกก็บอกให้เขาทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะลูกฟื้น
เขาบอกไม่ได้เพราะกระสุนมันนั่นหมดเลยข้างในหมดเลย
คนตัวแค่นี้ไปยิงสามสี่นัดมันเหลือไหมล่ะฮึ
ถามว่าคุณแม่ครับแล้วเต๋อเนี่ยมีปัญหาอะไรกับ
ใครมาก่อนบ้างไหมแม่ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากับใครนะ
แฟนสาวที่คบกันมาเกือบสิบปีก็ไม่เคยทะเลาะกัน
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ลูกแม่ชอบไปช่วยเหลือคนอื่น
ก็คือไปเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยปัญหาให้เพื่อนเวลาเขาทะเลาะกัน
เป็นไปได้หรือเปล่าอาจจะทำให้มีคนโมโหไม่พอใจ
ตอนนี้แม่สงสัยและคาใจมากว่ายิงลูกแม่ทำไม
ก่อนที่เต๋อจะโดนยิงเนี่ยเต๋อพูดกับแม่ประโยคหนึ่ง
ซึ่งแม่ก็มาคิดได้ระหว่างที่ให้สัมภาษณ์กับคุณกั้ง

เต๋อพูดว่าเต๋อจะเป็นเงาตามตัวแม่ไปตลอดนะ
แล้วเต๋อก็มาโดนยิงแล้วก็สิ้นใจตายครับ
ไม่รู้ว่านั่นคือประโยคที่จะเป็นลางบอกเหตุหรือไม่อย่างไร

บ่ายที่ผ่านมาครอบครัวรับศพของในเต๋อ
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดใหญ่บางปรากฏ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
จากคุณแม่คุณพ่อแล้วก็พี่ชาย
ทุกคนที่มาร่วมงานต่างก็เศร้าโศกเสียใจ
คือภาพแบบนี้ฮะเป็นภาพที่บีบหัวใจทุกครั้ง

แล้วปมเหตุก็ยังไม่รู้ด้วยยังมืดแปดด้านว่ามันเกิดจากอะไร
เป็นไปได้หรือเปล่าล่าสุด
มีสันนิษฐานบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องความขัดแย้ง
เกี่ยวกับสถาบันการศึกษาของรุ่นน้องเต๋อ

พี่ชายสงสัยประเด็นนี้ขึ้นมาฮะ ต่อไปพรุ่งนี้ มันก็ไม่มีแล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับสถาบันนี่เลยครับผม มันยิงผิดครับเพราะน้องผมกับไอ้คนที่มันจะโดนยิงอะมันตัวเท่ากันแต่หน้าตามันไม่เหมือนกันนอนผมนอนพังงาบพังงาบเหมือนคนกำลังจะตายอะพี่ แล้วผมอะ ผมทำอะไรไม่ได้
ช่วยน้องผมไม่ได้สักนิดเลยอะพี่
มันใจร้ายกับน้องผมมากเลยนะ
โคตรใจร้ายเลยเพราะคำว่าสถาบันนี้เหรอ
แล้วน้องผมไม่ได้ กับ เลยไอ้ช่าง นี่เลย
ช่วยน้องผมด้วยนะน้องผมไม่อยากให้น้องผมตายฟรีอะครับผม

คำร้องขอของพี่ชายวอนไปถึงตำรวจครับ

ด้านตำรวจเองบอกว่าเร่งติดตามภาพวงจรปิดครับ
แกะรอยทั้งจากเส้นทางตอนก่อเหตุ
ก่อนก่อเหตุและหลังก่อเหตุครับ
ตรวจสอบล่าสุดคนร้ายออกนอกเขตสมุทรปราการไปแล้ว
แต่ยืนยันว่าจะตามล่าตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด
ทันทีที่มีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ